มาดูโครงการดีๆที่จะกระตุ้นให้ภาครัฐแล้วก็เอกชนต่างๆ

โดยทางด้านของการไฟฟ้านครหลวงก็มอบรางวัลอาคารประหยัดพลังงานดีเด่น
ให้กับทั้งร้านสะดวกซื้อแล้วก็โรงเรียนที่มาเข้าร่วมโครงการ
เพื่อจะกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกัน
มีส่วนในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงห่วงใยการใช้พลังงานไฟฟ้าในบ้านเรา
จึงรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด
โครงการประกวดอาคารประหยัดพลังงาน
ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงจัดโครงการนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า แล้ว

ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงทำเพื่อสังคมนะฮะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ระยะยาวนะฮะทำต่อเนื่องมาห้าปีนะฮะ

ซึ่งเรามีความมุ่งหวังนะฮะที่จะสนับสนุนให้ให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ
รวมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนแล้วก็นำไปสู่ครอบครัว
ให้มีการตระหนักในเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วย
สำหรับผลการประกวดอาคารประหยัดพลังงานไฟฟ้าเมื่อปีที่แล้ว
เป็นการประกวดอาคารประเภทโรงเรียนและร้านสะดวกซื้อ
โดยนายชัยยงพัวพงศกร ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
ได้มอบโล่ตราสัญลักษณ์กฟนอาคารประหยัดพลังงาน
พร้อมมอบเงินรางวัลชนะเลิศ หนึ่ง ล้านบาท ให้กับโรงเรียนแจงร้อนวิทยา
และบริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลบอกว่า
โครงการนี้ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกภาคส่วน
ตระหนักถึงการใช้ไฟฟ้าอย่างคุ้มค่า
โครงการของการไฟฟ้านครหลวงนะคะจึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ของการที่จะประหยัดพลังงาน แล้วก็การใช้ทรัพยากรอย่าง คุ้มค่า
มีประโยชน์ที่สุด แล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อชุมชน และก็สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะ

โครงการนี้ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากถึง ยี่สิบ ล้านหน่วย
เท่ากับประหยัดเงินค่าไฟฟ้าได้ แปดสิบสาม ล้านบาท
และในปีนี้การไฟฟ้านครหลวงได้เปิดรับสมัครอาคารเข้าประกวดมากถึง สี่ ประเภท คือโรงพยาบาล โรงแรม สำนักงาน และศูนย์การค้า โดยจะประกาศผลช่วงต้นปีหน้า
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชาวไทยทุกคนใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้ว
ยังถือเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วย